เราเนี่ยนะ โดนมีดบาดเจ็บไหม ค่ะ

โดนมีดบาดเจ็บเกือบตายครับผู้ใหญ่
แต่ว่าเด็กสามขวบ

จงใจเอาประตูเนี่ยนะครับ

นี่เป็นสักครู่นะฮะที่เป็นจังหวะของนักเรียนชายกำลังยืนทิ้งขยะอยู่หน้าห้อง

ภายในห้องจะเห็นว่าที่ประตูมันปิด
เพราะครูที่อยู่ในห้องเป็นคนปิด
หลังจากเปิดประตูแล้วก็พาเด็กเข้ามาในห้อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
เด็กบาดเจ็บถึงขั้นปลายนิ้วขาดครับ

ว่าท่านโดนมีดบาดท่านเจ็บเกือบตาย
เด็กสามขวบประตูปิดนิ้วขาด

ถังขยะหน้าประตูแล้วเดี๋ยวก็กลับมานอน

ครูที่โรงเรียนโทรไปแจ้งผู้ปกครอง
บอกว่านี่นะลูกของท่านเนี่ยลมมันพัด
ประตูหนีบนิ้วน้องนะคะ ครับผม นะฮะแล้วก็ได้พาไปทำแผลที่โรงพยาบาลลมพัดประตู โอ้โฮ
แต่แม่ของเด็กนะครับไปดูวงจรปิดความจริงก็ปรากฏโป๊ะแตกออกมา
ตอนนี้สภาพจิตใจของเด็กแย่มากครับทั้งเจ็บมือทั้งหวาดภาวะทั้งกลัว
คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับนางพิมยาดารุโซอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ของน้องนี่แหละเอาคลิปวงจรปิดดังกล่าวเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงราย
ขณะที่พ่อของเด็กนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ยังกลับไทยไม่ได้บอกว่าโรงเรียนต้องรับผิดชอบนะแล้วเรียกค่าเสียหายเลยสี่แสนบาท
เป็นค่าทำศัลยกรรมนะครับแต่ทางโรงเรียนเนี่ยจะให้เพียงหนึ่งแสนบาท
ก็เจรจาต่อรองต่อรองกันไปต่อรองกันมาเธอเรียกสามแสนห้า ครับ
โดยให้แบ่งจ่ายด้วยให้แบ่งจ่ายสองงวดแต่ทางโรงเรียนจะขอจ่ายแค่สองแสน
ตอนนี้ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้ ทางโรงเรียนชี้แจงแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้เป็นการจงใจทำร้ายเด็กซึ่งถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อ
แล้วก็ย้ายครูผู้ช่วยคนดังกล่าวไปทำหน้าที่ธุรการแล้ว
และจะมีมาตรการลงโทษต่อไปทางโรงเรียนรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลมาโดยตลอด
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนเจรจาอันนี้เป็นฝั่งโรงเรียนพูดนะ

ตำรวจสภ.เมืองเชียงรายอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับ
พร้อมกับส่งตัวเด็กไปตรวจบาดแผลที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้เนี่ยจะนัดผู้เสียหายกับทางโรงเรียนมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง